นับถอยหลังไปเมื่อวานนี้มีการแถลงกันอย่างเป็นทางการนะครับ
แถลงโดยท่านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นายแพทย์

โผล่มาประเทศไทยรายแรกเป็นชาวอเมริกัน

เมื่อวานนี้เจอรายที่สี่รายที่สี่มาจากคองโกฮะ
เป็นผู้ชายชายไทยอายุ สี่สิบเอ็ด ปี เป็นเจ้าหน้าที่ ยู เอ็น
พอมาตรวจสอบจริงเขาฉีดวัคซีนแล้วนะ
พอมาเจอก็ได้มีการกักตัวเอาไว้เบื้องต้นก่อนนะครับ
เหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นรายที่สี่ที่เราเจอในบ้านเราประเทศไทย
เดี๋ยวฟังจากท่านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับ
เมื่อวันจันทร์บ่ายๆเราก็ได้รับตัวอย่างมาอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ
เป็นตัวอย่างของผู้ชาย ไทยนะครับสัญชาติไทยนะฮะ
แต่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของ ยู เอ็น
หรือว่าเหมือนกับชาวอเมริกันที่เราเคยตรวจพบนะครับ
ก็ทั้งสี่ตำแหน่งเนี่ยก็โผล่ขึ้นมาหมดนะครับ
ท่านอธิบดีช่วยแปลไทยให้เป็นไทยอีกทีได้ไหมฮะ
คือเวลาเราเจอคนติดโควิดเราก็ตรวจสอบเบื้องต้นคือเขาติดโควิด
แล้วพอตรวจลึกลงไปเป็นโควิดแบบไหนเป็นกลายพันธุ์แบบไหนเป็นเดลต้าหรือไม่
ก็จะมีการตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมว่าที่ผ่านมาก็เจอพวกเดลต้าบ้าง
กำลังต้องมีการรอรายละเอียดเพิ่มเติมแต่ให้สันนิษฐานไว้ก่อน
ต้องไปถอดรหัสพันธุกรรม ใช่ เพราะมันกลายพันธุ์
มันไม่เหมือนกับหนึ่ง สอง สาม สี่ที่เราเจอกันก่อนหน้านี้
ส่วนที่อยู่ที่หน้าจอทีวีเอาล่ะมันไม่ใช่หน้าที่ของเราที่เราจะต้องไปรู้มากขนาดนั้น

เดินหน้ารอรับการฉีดวัคซีนเจ้าหน้าที่ก็ฉีดวัคซีนต่อไปฮะ
เมื่อวานนี้เป็นตัวเลขของ เก้า ธันวาคมฉีดไป

ภาพรวมประเทศไทยตอนนี้ตัวเลขเราไม่ได้สูงเป็นหลักหกแสน
ดังนั้นจะก้าวแต่ละล้านไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้ความรวดเร็ว
รวมแล้วเนี่ยเก้าสิบหกล้านเก้าหมื่นหนึ่งพันแปด ขออภัยเก้าสิบหกล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดโดส
นับถอยหลังไม่ต้องเป็น ร้อยยี่สิบ ล้านโดสแล้วฮะ
เอาให้ได้ร้อยล้านโดสเถอะภายในสิ้นปีนี้
เหลืออีก ยี่สิบสอง วันนะครับ แต่ภาพรวมเรื่องของภูมิคุ้มกันหมู่
หนึ่งก็ว่าไปแต่เข็มสองเนี่ยน่าจะใช่ที่สุด
อย่างน้อยต้อง ห้าสิบ ล้านโดส

ดังนั้นต้องลุยต่อเข็มสองให้ได้อย่างน้อยห้าสิบล้านโดสนะครับ
ร่างกายก็ต้องมีภูมิคุ้มกันเรื่องดวงก็ต้องมีภูมิคุ้มกัน

เตรียมตัวกันเนิ่นเลยนะคะ